สดใสแบบจึ้งใจดีกว่านางเอกวิกหมอชิดคนนี้คุณผู้ชมค่ะ
มุกดาณรินรักนั่นเองที่มาใน ชุดสีดำรัดรูป ค่ะ
เว้าจิตเว้าใจเว้าไปไกลเหลือเกิน

คู่จิ้นอย่างหนุ่มเข้มหัสวีโหยเหลียวหลังเลย
ทำไมเซ็กซี่ขนาดนี้คุณผู้ชมเออนะ
บอกเลยลุคนี้ของสาวมุกดาเนี่ยเซ็กซี่มีคลาสถูกอกถูกใจ เอฟ ซี เป็นที่สุดค่ะ
แล้วไหนงานนี้คู่จิ้นเข้มมุกดาเขาโคจรมาเจอกันอีกทีนึง
บันเทิงไทยรัฐเนี่ยเลยรีบคว้าทั้งคู่นะมาสัมภาษณ์เปิดใจไม่เดี่ยวเลยค่ะ
ท่ามกลางแฟนคลับที่ยกขบวนแห่ขันหมาก

ยกขบวนแห่กันมาเชียร์เข้มกับมุกดา
มีทั้งป้ายไฟดอกไม้แล้วก็แหวนที่ทำจากแบงค์ร้อยแบงค์พัน

ฉันอยากได้สักวงสองวงบ้างจังเลย

เนาะ พร้อมกันเลยค่ะ

เกินรอเราจะได้เห็นคู่จิ้นสุดฮอตเข้มกับมุกดาเนี่ย

เราไปฟังเสียงกรี๊ดจากแฟนคลับ
แล้วก็เสียงสัมภาษณ์จากคู่เข้มมุกดากันเลยจ้า
ตอนแรกเห็นช่อดอกไม้นึกว่างานแต่ง

หลังเนี่ยแบงค์พันธุ์หลายวงนะ

ชีวิตดูแบบอัตคัด ไม่

อ่าพร้อมแล้ว
พระเอกนางเอกช่องเจ็ดมีไม่เยอะนะ ต้อง

จะคบกันแล้วเหมือนว่าพระเอกนางเอกเขามีน้อย
ที่แบบเคมีมันได้เคมีมันจิ้นมันเข้ากันมันมีน้อย
เข้มกับมุกดาเนี่ยถือว่าเป็นคู่จิ้นตัวเต็งนะ